ตรวจสอบกันต่อกับเรื่องของภาวะการลงทุนนะครับ
เป็นภูมิในการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
มาพร้อมกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงเช่นเดียวกัน
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันเลยครับ

ก็จะหมดปีแล้ว ครับ จะหมดปีแล้วนะฮะแล้วก็ อากาศก็เย็นๆนะ เออ
ช่วงนี้สังเกตคนเริ่มน้อยแล้วนะน่าจะเริ่มเที่ยวกันแล้ว

แน่นอนว่าบ้านเราเนี่ยเมื่อวานก็ไม่ไม่ได้ซบเซาแบบเดี๋ยวนี้นะ
คือคนเที่ยวกันแต่นักทุนนี่ยังเทรดกัน

อ่าไปเที่ยวไปด้วยเทรดไปด้วยดูไปด้วยนะ

ถือว่าคึกคักครับเพราะว่าซื้อขายกันโดยรวมทั้งวัน
อยู่ประมาณสัก หกหมื่น กว่าล้านนะครับ
แต่ว่าตลาดหุ้นไทยปิดตลาดก็บวกไปประมาณสัก ศูนย์จุดสี่ จุด

แต่ว่าสุดท้ายแล้วปิดแล้วบวก ศูนย์จุด ศูนย์จุดสี่ จุดนะครับ
ถ้ามาดูปริมาณการซื้อขายแยกตามประเภทนักทุน
ก็แน่นอนครับเจ้าเดิมเลยช่วงปลายปี

กองทุนนะ กองทุนเพราะว่าเมื่อวานซื้อสุทธิมา สองพันสองร้อย ล้าน
อย่างนั้นเดี๋ยวผมว่าเนี่ยสองวัน สองวันนี้ก็คงจะต้องซื้อต่อไป
ก็เมื่อวานก็เลยจะเห็นว่านักทุนประเภทอื่น
ไม่ว่าจะเป็นโบรกเกอร์นักต่างชาติรายย่อยขายสุทธิหมดครับ
ขายหมดนะกองทุนซื้อเจ้าเดียว ถูกต้อง
ทางอเมริกาจะบวกอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ
ก็ปรับบวกขึ้นมาบ้างแล้ว บ้างหน่อยนะ
นะครับทีนี้วันนี้เราลองมาดูครับว่าในตลาดทุนถ้าดูภาพรวม
ดูทั้งโลกทั้งบ้านเราปีที่ผ่านมาในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจ
เป็นยังไงแล้วปีหน้าเราคาดหวังจะเห็นภาพอะไรบ้าง
วันนี้เราเตรียมสไลด์มาฝากท่านผู้ชมนะครับ อ่า
ตัวเลขอันหนึ่งพี่เบกจี้ที่น่าจะเป็นตัว
ชี้ชัดเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจได้คือเรื่องของพันธบัตรรัฐบาล

เด็กรุ่นใหม่นี้ไม่เคยรู้จักนะว่าดอกเบี้ยเคยสูงไป สี่ห้า
แต่ตอนนี้เราก็ต้องเรียนว่าด้วยดอกเบี้ยที่มันต่ำมานานเป็นสิบกว่าปี
พอเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นตัวนะที่ดอกเบี้ยต่ำก็เพื่อเพื่อพยุงเศรษฐกิจ

เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจเริ่มแข็งแรงขึ้นโดยรวมของโลกนะฮะ ครับ
นำมาโดยอเมริกาถูกไหมฟื้นตัวมากขึ้น
ก็จะทำให้อัตราการจ้างงานอัตราสำคัญก็คือเงินเฟ้อ
เริ่มปรับตัวสูงขึ้น เริ่มปรับตัวสูงขึ้นและสุดท้ายเองดอกเบี้ยก็ต้องปรับเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ และปีหน้ายังมีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มขึ้นอีกนะ
ตั้งเป้าไว้ปีหน้าอีกสามครั้งแล้วกัน
ใช่ครับแต่ถ้าถ้าดูอัตราดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าดอกเบี้ยอเมริกาเนี่ย นะครับ
พันธบัตรสองปีเขาเนี่ยสูงกว่าพันธบัตรสองปีบ้านเรานะ
อันนี้คืออัตราผลตอบแทน ของพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกาเนี่ยสูงกว่านะครับ ใช่
เราก็จะเห็นถ้าสังเกตดูกราฟมันก็เห็นว่ามันปรับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยนะฮะ
ทยอยปรับเพิ่มขึ้นนะหลายคนบอกว่าโอ้โหอเมริกาจริงๆเนี่ย
เครดิตดีกว่าบ้านเรานะแต่ทำไมดอกเบี้ยเขาสูงกว่านะ
ต้องเรียนว่าหนึ่งเงินเฟ้อเข้ามานะแล้ว
อย่าลืมว่าพอเงินเฟ้อมาเนี่ยมันทำให้ดอกเบี้ยแท้จริงเนี่ยของเขาเนี่ยมันต่ำลง
ดอกเบี้ยแท้จริงต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าคือเราเห็นเรื่องดอกเบี้ยบ้านเราเท่านี้เปอร์เซ็นต์
อเมริกาเท่านั้นเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ย
ดอกเบี้ยการที่เงินในกระเป๋าเราจะเพิ่มขึ้นได้เนี่ยมันไม่ได้ดูจากดอกเบี้ยตัวเดียวครับ
อย่างเดียวไม่ได้ ต้องดู เงินเฟ้อด้วย มันต้องดูเงินเฟ้อ ด้วย
เพราะเงินเฟ้อนี่เป็นตัวที่ลดค่าเงินในกระเป๋า ถูกต้อง
ดอกเบี้ยที่ซื้อขายกัน ถูกต้อง ซื้อขายกันเนี่ยลบด้วยเงินเฟ้อ นะครับซึ่งตอนนี้บ้านเรากับอเมริกาเป็นไงครับ
ก็ถ้าเอาจริงๆก็เงินเฟ้อบ้านเรามันยังต่ำไง

บ้านเราจะอยู่เฉยก็คงจะกระไรอยู่นะ

เขาไปไกลแล้วเราก็อาจจะต้องตามมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูเศรษฐกิจบ้านเราประกอบด้วยนะครับ
อีกตัวหนึ่งครับเรื่องของค่าเงินนะครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าค่าเงินบาทเราเทียบกับดอลลาร์เนี่ย
ตั้งแต่ต้นปีมาจริงย้อนไปหลายปีเนี่ย

มีแนวโน้มแข็งค่ามาเรื่อยนะครับผม
แล้วก็แต่ว่าปีนี้ ปีหน้าเนี่ยน่าจะไม่ น่าน่าจะหยุดแข็งละ อืม
ก็อาจจะหยุดหน่อยนะไม่งั้นโอ้โหผู้ส่งออกรู้สึกจะเหนื่อยนะ

พอแข็งค่าปุ๊บโอ้โหพอแลกกลับมาเป็นเงินบาทแล้วมันน้อยลงไง
แต่ก็อย่างว่านะครับก็คือค่าเงินบาทเราที่แข็งทั้งปีเลยนะ
ปีนี้ก็ดุลบัญชีเดินสะพัดเราเนี่ยถือว่าแข็งแกร่ง
โอ้เรื่องของยอดนักท่องเที่ยวเอ่ย นักท่องเที่ยวการส่งออกเราเนี่ย
มันเลยทำให้คนต้องการเงินบาทเยอะเงินบาทก็เลยแข็งไง

แต่หวังว่าปีหน้าก็คงจะอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะไม่แข็งเกินไป

ส่วนทั้งเรื่องของราคาน้ำมันดิบครับอันนี้ก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าแหม
เป็นเรานี่ชอบอยู่แล้วน้ำมันถูก

พอน้ำมันถูกนี่แหมมันคล่องนะเติมได้ง่ายนะฮะ
กล้าวิ่งกล้าบินนะ
พอดอกเบี้ยไอ้พอพอทีพอน้ำมันเนี่ย มีแนวโน้มนี่จะสูงขึ้นนะครับ
ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการจับจ่ายเหมือนกันนะ
เพราะว่าตอนนี้หลายฝ่ายนะครับออกมาคาดการณ์แล้วนะครับว่า
ราคาน้ำมันดิบในปีหน้าน่าจะปรับตัวสูงขึ้นแล้ว
สูงกว่าปีนี้นะ สูงกว่าปีนี้เพราะว่า
ปีหน้าเรื่องของเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัว
น่าจะกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานเนี่ยมากขึ้น
การบริโภคน้ำมันก็คงจะมากขึ้น

ก็หลังจากต่ำต่อเนื่องมาหลายปีมาหลายปีนะครับ ก็ ใช่
ตอนนี้ช่วงตั้งแต่ครึ่งปีหลังมาก็เห็นว่าเริ่มปรับตัวสูงขึ้นแล้วนะฮะ
แน่นอนนะครับก็หวังว่าจะปรับไปเข้า เป้าหมายของทางแบงค์ชาติเขานะ
ประมาณสักเขามีกรอบอยู่ประมาณสองกว่านะครับ
ก็ถ้าปีหน้าทำได้ดีก็อาจจะเห็นเงินเฟ้อเริ่มมานะครับ
แน่นอนว่าตัวที่ตามมาต่อจากเงินเฟ้อก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ย

สุดท้ายครับท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องของวัฒนาจักรเศรษฐกิจครับ
อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเรื่องของมีดีมีแย่สลับกันไป
เขาเรียกว่าเป็นวัฏจักรมีขึ้นมีลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป

แต่ช่วงนี้เนี่ยแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยสามารถจะรู้ว่า
เฮ้ยช่วงนี้เศรษฐกิจอยู่ในไซเคิลขาไหน

เราอยู่ในช่วงไหนเราก็จะจับทิศจับทางการลงทุนได้ถูกต้อง
ซึ่งวันนี้ถ้าดูจากสไลด์ที่เราฝากมานะครับ
เราก็เห็นว่าจริงมันมีการแบ่งวัฒนาจักรของอุตสาหกรรมเป็น

คือวัฒนาจักรของตลาดหุ้นแล้วก็วัฒนาจักรของเศรษฐกิจนะครับ
ตัวสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นของเศรษฐกิจ เศรษฐกิจ

ท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าวัฏจักรของตลาดหุ้นเนี่ย

เพราะว่าตลาดหุ้นเขาบอกว่ามองอนาคต

การซื้อขายหุ้นเราซื้อขายอนาคต
แล้วถ้าดูจากตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่เราไล่เรียงมาตั้งแต่สไลด์แรกๆนะครับ
ก็ถือว่าน่าจะพอเดาได้นะครับว่า
ณขณะนี้เนี่ยเราน่ากำลังจะอยู่ในสเตจที่เขาเรียกว่า
กำลังจะฟื้นตัวเต็มที่

แล้วก็ทยอยฟื้นตัวกำลังจะไปฟื้นตัวเต็มที่
อย่างนี้หมายความว่าตลาดหุ้น
ตลาดหุ้นจะอยู่บน ก็ยังมี จะพีคแล้วใช่ไหม

เพราะตลาดหุ้น เราไม่รู้นะว่ากี่ปี

ถ้าเรามองว่าเห็นว่าเศรษฐกิจมันฟื้นตัวมาแล้ว

พลังงาน อ่าแล้ว อ่า

เหมาะลงทุนในช่วง

ใช่แล้วเราก็จะเห็นเนี่ยอย่างปีนี้เนี่ย

น่าจะดูรูปเดียวกับเราเลยนะฮะ นะครับ ใช่ นะครับ

ถ้าท่านผู้ชมมันศึกษาความรู้

เอามาเสิร์ฟทุกวันนะครับ ก็น่าจะช่วยให้เราจับทิศทางเศรษฐกิจได้

ฟังทุกวันผมว่าคุณผู้ชมมีโอกาสที่จะสร้างเงินเข้ากระเป๋าจากหุ้น
รวมทั้งกองทุนได้อย่างแน่นอนครับ